วันนี้คนพูดถึงจังหวัดบึงกาฬเยอะจริง
เราขออนุญาตเล่าไปก่อนแล้วกันว่าตรงตรงถ้ำเนี่ยถ้าสมมุติคนจะไป

เพราะระยะเวลาทางเดินเข้าเนี่ยประมาณเกือบสองกิโล
เกือบสองกิโลร่างกายคุณต้องแข็งแรงพอสมควร

ถ้ำนี้เป็นสิ่งที่เพิ่งค้นพบมาใหม่
ขออนุญาตเรียกว่าถ้ำนาคา
ถ้ำนาคาเนี่ยจะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา

เราจำเรื่องบึงโขงหลงได้ไหมฮะบึงโขงหลงตอนนั้นข่าวนำเสนอทุกช่องเกี่ยวกับปู่อือลือ
ปู่อือลือที่แบบว่ามีตำรวจคนหนึ่งเขามีนัดกับพญานาคแล้วพญานาคจะขึ้นมาตามเวลาเวลานั้นมันอยู่อำเภอนั้นแหละฮะ
แต่อันนี้เป็นอุทยานแห่งชาติซึ่งอุทยานแห่งชาติภูลังกาเนี่ยฝั่งด้านจังหวัดบึงกาลเนี่ยอยู่อำเภอบึงโขงหลงเนี่ย
ขอบอกเลยว่าตอนนี้เขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งคุณจะต้องเตรียมตัวกันพอสมควร
เพราะว่ามันไม่ได้เดินเข้าไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือน
เหมือนคำชโนธคุณแค่ข้ามฝั่งคุณถึงเลยถูกต้องไหมฮะ

อันนี้ระยะเวลาการเดินเนื่อนหนึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติ
สามหมื่นกว่าไร่สองจังหวัดรวมไปถึงจนถึงนครพนมบึงโขงหลงอยู่แถวนั้นหมดเลย
ปรากฏว่าหลังจากที่มีคนนำเสนอเกี่ยวกับถ้ำขอเรียกว่าถ้ำนาคาด้วยกัน
เพราะว่ารักษณะที่พบเนี่ยหินจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับลำตัวของพญานาค

ทั้งสายมูแล้วก็ไม่ใช่สายมูนะว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า
ในช่วงที่โควิดปิดฮะเขาปิดเขาเพิ่งมาเปิดประมาณสักวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนเนี่ย
เพิ่งเปิดเปิดให้คนเข้าไปเนี่ยยี่สิบแปดมิถุนายนแต่ก็ยังต้องเข้ากันแบบน้อย
เพราะว่าเสียดายธรรมชาติอะใช่มันเป็นธรรมชาติที่แบบว่า
แล้วตอนหน้าหนาวรถเมย์เอ้ยเธอต้องใส่โอ้หนาเสื้อกันหนาวหนา

ปรากฏตอนแรกบอกเจอแต่ส่วนตัว
เจอเป็นแบบว่าเป็นพวกเหมือนพญานาคขดอย่างนี้
แล้วตามตามเขาเนี่ยก็จะเป็นเกร็ดพญานาคเต็มไปหมด
ตอนแรกเขาบอกว่าส่วนหัวส่วนเสียนของพญานาคเนี่ยอยู่ที่สปลาว
พี่เคยนำเสนอเรื่องนี้ ถูกต้องเขาบอกส่วนหัวเนี่ยอยู่ที่สปปลาว
ปรากฏณวันนี้จากการตรวจสอบฮะเจอส่วนหัวแล้วจริง
เจอส่วนหัวแล้วจริงนะครับ
ปรากฏว่าไอ้หัวพญานาคที่อยู่สปปลาวที่มีการนำเสนอไป

เมื่อมีการพบส่วนหัวของหินพญานาค
เอาความจริงนะไม่ได้ไกลไปจากถ้ำนาคาเลย

ป่าบางบทเขาก็จะเชื่อว่าเป็นประตูมิติ

โอ้โหเดินห้าชั่วโมง อยากเห็นเหมือนกันนะพี่

ส่วนหัวเนี่ยที่บอกว่าตอนแรกคิดว่าอยู่สปลาว

อยู่ที่ส่วนหัวของหินพญานาคไม่ไกลจากถ้ำนาคา

ถ้าสมมุติคุณไปดูประวัติป่าบางบทเขาจะเป็นเหมือนเมืองรับแร่
เคยได้ยิน นิทานประลำปลาเรื่องเมืองลับแลไหม

ปรากฏว่าหินที่เหมือนส่วนหัวพญานาค
วันนี้ได้มีโอกาสได้ไปดูถ้ำนาคาอีกครั้งหนึ่งกับทีมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของสำนักงานทททอุดรเนี่ยนะฮะมีความสุขมากๆที่ทางอุทยานภูรังกาเลือกภาพของผม
ประกอบภาพซึ่งภาพชุดใหม่มีความลึกลับในส่วนหัวและส่วนท้องเป็นเกร็ดคุณดูเป็นเกร็ดเลยมั้ย มหัศจรรย์มากจริงๆก้อนหินแล้วเป็นเกร็ดได้ขนาดนี้ อันนี้หัวนะ ขวดหัว บึงโขงหลง
ต้นไม้บรรยากาศที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นเมืองบางบทหรือเมืองลับแลเนี่ย
เขาก็เชื่อว่าจุดตรงนี้มันจะมีโรคคู่ขนานอยู่กัญชัย
ถ้าสมมุติเธอหลุดออกไปเธออาจจะได้เมียอีกยี่สิบคน
ไม่ใช่ฉันเคยเขาได้ยินเขาเล่ากับชาวบึงการเล่าให้ฉันฟังว่า
บางทีเขาจะเชื่อว่าอะไรเป็นโลกคู่ขนานเหมือนมีผมอีกอีกมุมอีก
ไม่ใช่เขาบอกว่าอีกเมืองหนึ่งอาจจะมีแต่ผู้หญิงหมดเลย
อะไร เออ ไปไหมพี่หนุ่ม
ตรงไหน เขาว่าแต่เธอไม่รู้เธอเข้าไปแล้วเธอจะได้กลับมาหรือเปล่า
ตรงไหน ฮะอยู่ตรงไหน เออนั่นน่ะสิ
เขาว่ากันเคยมีชาวบ้านมาเล่าให้ฉันฟัง
เขาก็บอกว่าเออพี่มดมันมีจริงป่าบังบดอะไรอย่างนี้
ที่ที่ เขาเขาเขาก็ไม่เคยไปเนาะ ไม่มีผู้ชายเลยเหรอ
เขาก็บอกว่าเหมือนวันดีคืนที่ผู้ชายมักจะหายตัวไป
พี่หนุ่มอย่างเธอหล่ออาจจะไปเลย
คือยังไงคือคือคือ มันก็มีคนหายตัวไปมาแล้ว
แล้วก็กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าไปเจอแต่ผู้หญิง
เขาก็บอกว่ามันก็มีบ้านมีเรือนเหมือนบ้านเราอย่างนี้แหละ
จริงหรือเปล่าฮะจริงเหรอ
ฉันไม่ได้เรนนี่อะต้องให้เรนนี่ไปสัมภาษณ์

นึกออกไหมฮะเอาง่ายเขาก็เชื่อว่าไอ้ตรงเมืองรับ
เขาก็เชื่อว่าไอ้เมืองลับแลเนี่ยมันมีไหมมันมีมันเหมือนกับว่าถ้าสมมุติเราดูหนัง
อยากไปนะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งใส่เป็นแบบเหมือนชุดพื้นเมืองค่ะ
แล้วยืนถ่ายรูปอยู่ด้วยข้างในโอ้นะสวยอยู่
แล้วตอนนี้คือแบบโอ้โห อากาศกำลังดีอะฝนตกตกอย่างนี้
เห็นไหมนี่จะบอกว่าต้องเดินขึ้นไปห้าชั่วโมงใส่ชุดนี้แล้วเดินขึ้นไปห้าชั่วโมงนะ
เท่าที่คุยมาวันนี้ล่าสุดก็คือพี่จะไปนี่แหละ

เขาบอกว่าไอ้การเดินจริงเนี่ยเส้นทางที่ขึ้นไปถ้ำนั้นมันมีระยะประมาณกิโลเมตรครึ่ง
กิโลกิโล หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า กิโลเขาบอกอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่าเดินเข้าไป สี่ห้า สี่ห้า ชั่วโมงนะหนึ่ง กิโลก็ไม่น่าจะนานเนาะ
แต่เป็นทางขึ้นที่ทำด้วยบันไดเหล็กแล้วก็เป็นปูนสลับกันไปค่อนข้างจะชัน
ต้องยอมรับค่อนข้างจะชันร่างกายของคุณเนี่ยจะต้อง ภูลังกาตรงเนี้ย
ร่างกายของคุณจะต้องแข็งแรงสำหรับคนที่ไม่ควรจะไปเลย
คนเท่าคนแก่รู้ว่าอยากจะไปกราบไปว่าอย่าพึ่งฮะอย่าเพิ่งไปขูดหวยเลยนะ
แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นการเดินป่าเอาง่ายการจะไปเขายังไม่ต้องเป็นเดินป่า
รองเท้าเนี่ยต้องยึดเกาะนะไม่ใช่แบบว่ารองเท้าแตะของเราได้
รองเท้าเนี่ยมันจะต้องเป็นเหมือนรองเท้าเดินป่าต้องยึดเกาะให้ได้อะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็มีมาตรการความปลอดภัยตอนนี้ก็เริ่มทำไว้แล้ว
เพื่อตอนนี้เขาเชื่อว่ามัน นักท่องเที่ยวทะลักแน่นอน
บึงการนี่แหละเวอร์จิ้นอยู่ที่สุด
แต่อันที่เห็นเป็นส่วนลำตัวนี่คือแบบเหมือนมาก จริงๆนะ พี่เหมือนมากเลยอะ เหมือนมาก อืม เนาะก็ อืม
อย่าเพิ่งไปขูดเขาเนอะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นบางบทอะไรจริงหรือเปล่า
แต่ดูสิสวยจริง